เนี่ยปากเนี่ย แต่ได้ทุนมาสองพันสอง อืม

สามเมตรแล้วล่ะ โอ้ยมันจะสี่
โอ้โห ยาว เนี่ยลากไปนู่นแน่เอาเอาเก็บไอ้ กระถางหมาออกแล้วลากไป เมื่อเช้ายังไม่ อืม
จับหางไว้ งู

เสียง เนี่ยมันต่อได้ครับ มันมี เชือกเย็บของมัน นี่ เอานี้ก็ไม่ลากแหมไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อ๋อ สามพันไม่เสียดายนะ ไม่เสียดายเออ เออแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ดังยังไม่จบอีก

ดิ้น มือสั่น

มันแน่อยู่แล้ว

เหลือมเหลือมเหลือม

ว่าหลามอะครับ เหลือม
พี่เอก เอาให้เละไปเลย มันแน่ นาทีนี้ไม่ส
ใจแล้ว มันต่อไม่ได้มัน
ทั้งสองมันได้นะ ไลฟ์สดเหรอ?
ผ่าอะไร ลุ้นอยู่ไกล
มาเต็มเลยนะพี่กอง ไม่ดักอีกแล้ว
มานั่นตัวเดียว ท่าข้ามครับท่าข้าม อ่า อยู่โรงพยาบาล บอกให้ไดไปปิดบ้านอะไร
พอดีเจอไอ้ เดี๋ยวลองดูสิยาวแค่ไหน เอ็นขาด โคตรแข็ง บ้าไปแล้ว โอ้โห แล้วไหนก็เลย
โอ้โห ไม่ได้บอกหนูไม่เอาหนูกลัว
หนูว่าอย่างนี้ ตะเพยไง ก็เลยเอาขวดตะเพยมา ห้าร้อยเบียร์สามขวด พุ่งเลย ครับ
ลุงนี่เหรอ ผมก็ทำกันเองลาก
จากมุมนู้นนะพี่ ลากมาขึ้นตรงเนี้ย แล้วก็หมอง อ่า
หมองูมาด้วย หมองูเขาก็ จ้างห้าร้อย ขวด เออ
ให้ก่อนด้วย เขาก็ลูกไอ้ตรงปลายหางอะพี่ เออ
เขาลูบไปเรื่อยๆนะพี่ ใกล้สุดอะ หัวมันโผล่มาเนี่ยพี่ เออ
ไม่ปักเข้านิ้วอะครับ ข้างซ้ายนะครับผ่า ซี่ครับ ถึงเอ็นเลยครับ เหรอ ไม่คุ้ม อืม
ไม่คุ้มค่าจ้างเลย ผมอะเสียเงินฟรีแล้ว แต่งูไม่ออกตะไคร่ เฮ้ย
วนอีก เดี๋ยวสองต่อ